ผมพาสองคนนี้ไปร้านอาหารอีสาน
ผมก็อยากสั่งจะตายกูไม่มีคนช่วยกิน

สดที่ เออเองสองคนไม่กล้ากินน่ะพี่ก็เลยไม่กล้าสั่ง
ที่ขอนแก่นหมึกช็อตหลบไป

จู้ช็อตกำลังมาโอ้โหดูเนื้อ
พี่ก็กินสดแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ผ่านไฟ วันนั้นพี่ก็จะสั่งแต่พี่เกรงใจเองสองคนไม่กิน
นี่ครับโจรแซ่บลาบก้อยฮะตั้งอยู่ตรงข้างตลาด
หนองไผลล้อมเทศบาลนครขอนแก่นปุ้ย
ดูหน้าตาดีมากเลยอะแล้วเขาเบลออะไรอะคะ เขาเบลออะไรอะ อะไรนะ
น่าจะเป็นโฆษณาเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่ง
ดูจากสีคนเขาเล่าให้ฟัง
อาหารที่นี่เมนูละเจ็ดสิบบาทมีอะไรบ้างอะ
ก้อยเสือคั่วอุ้ยคอหมูย่างดอม
โอ้โห ขอแบบมันน้อยหน่อย ย่างเสือ
ก้อยมะนาวต้มแซ่บ มีทั้งหมูทั้งเนื้อ ต้มแซ่บ
อีกหนึ่งเมนูที่ตอนนี้คนขอนแก่นเขานิยมจุช็อตครับ
กับข้าวเหนียวสีรุ้งมันเป็นยังไงล่ะเมนูใหม่ของทางร้าน
ออกมาขายได้ไม่นานคนไปติดใจกันงอมแงมเลยนะ
คนที่ชอบสายเนื้อจะรู้ว่าซอยจุเป็นอาหารชั้นเลิศของภาคอีสานครับนะครับ
กินกับแจ่วขมนะ กินกับแจ่วขมนะมันสุดยอด อ่า
ทางร้านคิดเมนูจุช็อตขึ้นมานะครับ
เฉพาะเนื้อสันมันนุ่มมันฉ่ำอยู่ในตัวอยู่แล้ว
หั่นพอดีคำยาวสักห้าเซนติเมตร
แล้วหั่นเนี่ยให้มันทางขวางตัดกับลายเนื้อนะมันจะ ยิ่งนุ่มครับ
เหรอ ค่ะ กลืนน้ำลายแป๊บ ในหนึ่งคำเนี่ยหนึ่งช็อตจะมีอะไรบ้าง
มีเนื้อมีตับมีสบายนางโอ้โหกรอบนอกนุ่มใน
เหมือนอาหารค็อกเทลเลยนะครับใช่นะครับ
นี่แหละแล้วแจ่วขมใส่ลงไปเครื่องเคียงมีอะไรล่ะ
แตงกวาพริกขี้หนูกระเทียมต้นหอมนะฮะนี่ครับโอ้โหพี่เอ้ย
คำเดียวหมดเลยอะพี่ เบิร์ตขอสักคำ
จุช็อตเนี่ยต้องกินเป็นช็อตคำเดียวยกแก้วปุ๊บกินเลย
มันจะได้ความฉ่ำของเนื้อความหวานของเนื้อ
คือถ้ามาช็อตนึงแล้วเอามาหั่นแบ่งนี่แม่ค้าตบหัวเลยนะ

ร่อยทั้งร้านสายเนื้อนะครับชื่นชอบอาหารอีสานร้านโจรแซ่บลาบก้อย
นะตรงข้ามตลาดหนองไผลล้อมเทศบาลนครขอนแก่น
เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปโทรสำรองที่นั่งก็ได้
หรือจะสั่งกลับบ้านก็ได้หมายเลขโทรศัพท์ปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้ว
นี่อะไรนะลาบเหรอ อ๋อลาบลาบเพราะว่าเอาขึ้นไฟ ลาบ
แต่ถ้าเป็นก้อยมะนาวนะ อยากให้ร้านอีสานในกรุงเทพนะ
ทำบ้างทำแบบนี้เดี๋ยวพวกเราจะไปเยือนเลย ช็อตเนอะ
กินมากเลยอะ สักช็อตไหมพี่ วันหลังก็พาไปใหม่ครับ